คุณผู้ชมคะส่วนการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้า
ที่ชุมนุมกันมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้ว
แล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการเข้าไปเคลียร์พื้นที่

คือจะเป็นการตั้งเวทีเพื่อจะจี้ให้ตำรวจนะคะ
ปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมไป
ก็บอกว่าต้องเป็นภายในวันนี้ ด้วยนะคะ ใช่ฮะ
ขณะที่ทนายสิทธิมนุษยชนก็ไปเยี่ยมค่ะ
แล้วก็ไปยื่นประกันตัวหลังแกนนำ
และมวลชนหมู่บ้านทะลุฟ้าเจ็ดสิบคนเนี่ย
ถูกนำตัวขึ้นรถไปที่ตชดภาคหนึ่งเนี่ยนะคะ
ตอนนี้คือทางกลุ่มมวลชนไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าต่อชดภาคหนึ่งและหนึ่งจุดนะฮะ
แล้วเดี๋ยวบ่ายสามก็น่าจะมารวมตัวกันอยู่ที่

ก็ใกล้สะพานชมัยมรุเชษ
ข้างทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะไปนัดรวมตัวกันขอทวงคืน
ดังนั้นจึงเป็นสองจุดที่ต้องติดตามกัน
แต่ภาพที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้เป็นบรรยากาศที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่ง

คือมีแกนนำบางส่วนเนี่ยนะคะมาเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะเรียกร้องให้ปล่อยตัวทั้งเจ็ดสิบคน

ซึ่งแก่นนำก็ย้ำนะคะว่าทุกคนต้องได้รับการปล่อยตัว
หากไม่มีการปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมก็จะปักหลักแล้วก็เปิดปราศัยที่หน้าตชดภาคหนึ่งเลย
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็เริ่มมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยมาเสริมกำลังที่ตชดภาคหนึ่งแล้วเช่นกันนะคะ
หนึ่งในผู้ชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าที่หนีรอดจากการจับกุมเมื่อช่วงเช้า
ก็คือบอกว่าตอนเช้าช่วงที่ตำรวจมาเคลียร์พื้นที่เนี่ยนะคะ

โดยตลอดทั้งคืนก็ไม่ได้มีสัญญาณใดๆเลยว่าจะมีการเข้ามาขอคืนพื้นที่
แต่เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าตอนประมาณสักตีสี่ มีชายรูปร่างใหญ่หัวเกลียนเนี่ย ครับ
เดินเข้ามาในที่พักของผู้ชุมนุม
ซึ่งตัวเขาเองก็คุ้นหน้าผู้ชายคนนี้ค่ะ

เขาบอกว่าตัวเขาก็ไม่คุ้นหน้ากับผู้ชายคนนี้
และทีนี้ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ชายคนหนึ่งกล่าวก็ตะโกนสั่งให้ตัดไฟ
จากนั้นก็มีกำลังชุดหนึ่งวิ่งเข้ามาค่ะ
สั่งให้ผู้ชุมนุมเก็บของภายในสามนาที
จังหวะนั้นก็เกิดเป็นช่วงที่มีความชุนละมุน
ตัวเขาก็เลยวิ่งหนีออกมาได้นะคะ
ส่วนทางด้านของนายนรเศรษฐ์นาหนองตูม
ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
เดินทางไปเพื่อที่จะขอร่วมฟังการสอบสวน
พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่าการตั้งข้อหา
พรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉินไม่สอดคล้อง
เพราะว่าหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ชุมนุมมากว่าสิบวันเนี่ย
ไม่มีเหตุวุ่นวายหรือว่าเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
การที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มโดยไม่มีการประกาศเตือน

ถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ตัวเขาเนี่ยนะคะก็เลยมาร่วมรับฟังการสอบสวน
แล้วก็ขอยื่นประกันตัวทั้งหมดที่ถูกจับกุมด้วยนะคะ
ครับทีนี้ก็ต้องจับตามองนะ
เพราะว่าทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ชี้แจงแล้ว

ว่าการขอคืนพื้นที่นะครับเพราะว่าเป็นไปตามข้อกฎหมายนะฮะ
เรื่องของการมั่วสุมผิดกฎหมายพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อด้วยนะครับ